เห็นซิกแพคกล้ามนะแน่นนะ

ยิ่งเล่นภาพยนตร์เรื่องนาคีสองนะ

ไปดูซินะคะว่าเคนภูมิเนี่ย
นุ่งน้อยห่มน้อยแบบนี้เขินหรือเปล่าจ๊ะเนี่ย
ก็ยังดีอยู่ครับนี่อวยตัวเองไปอีก

ก็รอดูในละครเลยแล้วกันครับ

ระหว่างเปิดตัวหนังนาคีนะคะพระ
พระเอกเคนภูมิจะว่ายังไงนะคะเชื่อหรือไม่

เชื่อไหมคะว่าเป็นแบบเออเขาเลย

ตอบยากอะครับตอบยากเหมือนกันครับ
ก็ไม่รู้ก็แล้วแต่คนละกัน

ก็จริงก็มีป้าเขาจับยัดมือมาบ้างครับ
ใช่แต่เก็บไว้ในกระเป๋าสตางค์อยู่ตอนนี้
ยังไม่รู้ว่าเลขอะไรด้วยไม่เคยซื้อเลย
ป้าเขาจับยัดมาให้ครั้งแรกเลยครับ

เรียกผมว่าคุณได้เลยครับ
นะคะก็รอดูแล้วกันนะอาจจะมีเศรษฐีคนใหม่แล้วกันนะคะ
มือคนไทยต้องไปดูกันไปเชียร์กันแล้วนะคะคุณผู้ชม
เป็นเศรษฐีแล้วอย่าลืมพี่แจ๊กกะรีนนะคะคุณเคนภูมิ